คุณผู้ชมคะคดีของน้องชมพู่ค่ะ
เด็กหญิงวัยสามขวบนะคะที่บ้านกกอกที่มุกดาหารหายตัวไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
ถูกพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคม
เรื่องนี้ต้องบอกว่าณเวลานี้นะคะข้อมูลความคืบหน้าทางคดีไม่ได้มีมากนัก
ไม่ได้มีเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ทำงานนะคะ
เขายังทำงานตามความคืบหน้าเพื่อที่จะหาคำตอบมาให้ได้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่แต่ระหว่างทางเนี่ยค่ะ
นับตั้งแต่เราตามข่าวเรื่องนี้มามันก็มีเรื่องคู่ขนานหลายเรื่องมากจริง
โดยเฉพาะเรื่องของลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นายชัยพลวิพา
วันนี้ค่ะลุงพลกับป้าแตนมาที่สารอาญาที่รัชดา
ครับ ทีเนี้ยมันมีคดีคู่ขนานมาแล้วค่ะ อืม
เป็นคดีหมินประมาทคือลุงพลเนี่ยจะฟ้องนายอัจฉริยะ
เพราะลุงพลไปดูการสดผ่านเฟซบุ๊กของนายอัจฉริยะได้มีการพูดพาดพิงลุงพลในลักษณะเรื่องของการเป็นหนี้
ในลักษณะคล้ายกับว่าลุงพลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ลุงพลก็เลยไปปรึกษาทนายความชื่อดังเลยค่ะทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไปปรึกษาว่าการที่นายอัจฉริยะพูดแบบนั้น ผ่านโลกออนไลน์
มันเป็นการหมินประมาทจะฟ้องได้ไหมฟ้องหมินประมาทได้ไหมเอาผิดได้ไหม
สุดท้ายปรึกษาทนายตั้มเรียบร้อยฟ้องจริงนะคะนี่คือภาพวันนี้ที่ลุงพลกับป้าแตนไปที่ศาลนะคะ
แล้วก็หนีมีหนี้ทกศด้วยมีเจ้าหนี้มาทวงถึงบ้าน
ลุงพลอาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ลุงพลเลยรู้สึกว่าโดนหมินประมาท
อยากจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องดำเนินคดี
แต่ไปดูย้อนหลังค่ะเห็นว่ามีบางคำพูด
ที่นายอัจฉริยะกล่าวหาจนทำให้ลุงพลเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็เลยปรึกษากับภรรยาก็คือป้าแตนนะคะ
ปรึกษากับป้าแตนปุ๊บตัดสินใจไปขอคำปรึกษากับทนายตั้ม
การฟ้องเนี่ยค่ะลุงพลบอกว่าไม่เรียกเงินค่าเสียหายด้วยซ้ำ
แต่ที่ฟ้องเพราะอยากให้เป็นบทเรียน
ไม่ให้นำเรื่องของคนอื่นมาพูดจนทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
ลุงพลยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยบอกไม่เคยพูดผ่านสื่อ
ว่ามีเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทกศหรือหนี้ไฟแนนซ์
ทวงที่บ้านเลยลุงพลยืนยันว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้
แต่ทางนายอัจฉริยะกลับเอาเรื่องมาพูดว่าลุงพลมีหนี้
มีเจ้าหนี้คนนู้นคนนี้มาทวงถึงหน้าบ้าน ครับ
ซึ่งนายอัจฉริยะพูดพาดพิงว่าลุงพลเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
ทั้งทั้งที่ตำรวจยังไม่ได้สรุป
สิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดของนายอัจฉริยะเนี่ยนะลุงพลบอกว่า
ถ้านายอัจฉริยะขอโทษลุงพลผ่านสื่อ
ลุงพลจะไม่ติดใจเอาความแล้วจะยอมถอนฟ้องด้วยค่ะ
มีคนให้กำลังใจแล้วก็ตำหนิเชิงตำหนิแต่ผมไม่ค่อยได้ไปเปิดดูตรงนั้นนะครับท่านอัจฉริยะนะครับ ให้ออกมาขอโทษผ่านสื่อครับให้ออกขอโทษผ่านสื่อเพราะว่าเรื่องที่ท่านได้พูดออกไปเนี่ย ทำให้เรารู้สึกแย่แย่ลงเหมือนกับ
ที่เราเคยเจอปัญหามาตั้งตั้งแต่เริ่มแล้วครับ ก็ประมาณนั้นครับก็อยากให้ท่านออกมา

คือความต้องการของลุงพลนะครับ
เขาก็ต้องการให้นายชะยะเนี่ยนะครับ
ยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ถูกต้อง
แล้วก็ให้มาขอโทษออกสื่อแค่นั้นนะครับ
ไม่ได้ต้องการให้ถึงกับติดคุกติดตารางหรอกนะครับ
แต่ว่าในเมื่อเราแจ้งความประสงค์ไปอย่างนี้แล้วนะครับ
แล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ตอบรับมาว่า

ลุงพลเขาก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าตัวเองไลค์เนี่ยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยไลฟ์เนี่ยมีคนดูก็ต้องเยอะแยะนะครับ

ก็ควรที่จะมาขอโทษออกสื่อด้วย
ให้คนรู้ว่าไอ้สิ่งที่พูดมันไม่จริงนะ
แล้วมันก็ไม่ได้ดีนะในการทำแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆด้านหลังทนายสิทธาไหมคะ หมอปลามือปราบสัมภเว ครับ
ก็ไปด้วยนะคะก็หมอปลาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าให้กำลังใจลุงพลเชื่อว่าลุงพลไม่ผิดแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลุงพลก็พร้อมจะเคียงข้างลุงพลวันนี้ก็เลยมาด้วยนะคะ ก็ ทางหมอปลาค่ะบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยไม่ได้จะมาฟ้องอะไรกับเขานะ
ถึงแม้ว่าที่นายอัจฉริยะมีการพูดผ่านทางเพจเนี่ย
มีการพูดพาดพิงถึงหมอปลาด้วย
แต่หมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้ให้ราคาอะไร
เหมือนกับเป็นการเกาะกระแสมากกว่า
แต่ที่หมอปลามาวันนี้เพราะว่าลุงพลเหมือนกับคนในครอบครัวของหมอปลาไปแล้ว
หมอปลาไม่กลัวว่าตัวหมอปลาและลุงพลจะโดนฟ้องกลับ
เพราะเรื่องนี้ลุงพลกับหมอปลาไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน
แต่มีคนมายุ่งแล้วก็มาพาดพิงถึงก่อน
ถ้าวันนี้เขาไม่ขอโทษเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายคือให้กฎหมายตัดสินครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะมาตัดสินคนอื่น โดยเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ครับ กลัวเขาฟ้องกลับไหมครับ เออเขาผมไม่กลัวเขาฟ้อง
กลับเพราะว่าผมกับลุงพลเนี่ยไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านถ้าผมเรื่องชาวบ้านเนี่ยผมอาจจะโดนฟ้องกลับใช่ไหม
คือผมมั่นใจแล้วว่าผมกับลุงพลเป็นคนที่ไม่เรื่องของชาวบ้าน

แต่ถ้าผมไม่ เรื่องของชาวบ้านโดยเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
อันนั้นผมกลัวโดนฟ้องกลับแน่เลยทำให้ผมไม่กลัวการโดนฟ้องกลับ
เพราะผมไม่ใช่คนประเภทเรื่องของชาวบ้าน
ที่มาวันนี้เพราะผมเคยบอกกับสื่อแล้วว่าลุงพลคือคนในครอบครัวผม
ซึ่งลุงพลน่ะเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วไอ้พวกนี้ก็มากระแนะกระแหน
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรฮะทั้งทั้งที่อยากรู้เรื่องลุงพล
แต่ไปถามชาวบ้านก็ไม่ถามลุงพลอ่ะว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่ะ
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายติดต่อไปหาลุงพลนะ
แต่ลุงพลติดต่อมาหาเองเพื่อปรึกษาทางคดี
ตอนแรกไม่อยากเป็นทนายให้ด้วยซ้ำ
เพราะเข้าใจว่าลุงพลมีทนายคนอื่นเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายแล้ว
แต่พอมารู้ว่าเรื่องนี้ลุงพลยังไม่มีทนายความ
ด้วยความที่ตัวเองก็เป็นทนายความ
พอมีคนมาปรึกษาข้อกฎหมาย
ตัวเองก็ต้องให้การช่วยเหลือ
ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกว่าจะรับหรือไม่รับใครคนไหนยังไง
ก็เลยตัดสินใจมาเป็นทนายความให้กับลุงพล
ฟ้องร้องครั้งนี้ตอนนี้ทางศาลได้รับเอาไว้แล้ว
จะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้านะคะ ต้นปี ครับ
คือนี่ถ้าตัดลุงพลออกไปนะ แล้ว ตัดภาพมาเฉพาะทนายตั้มกับนายอัจฉริยะเนี่ย
โอ้ต้องย้อนไปนู่นอะคดีหวยสามสิบล้านอะ กาญจนบุรีอะ ครูปีชากับหมวดจรูนอะ
ก็อย่างที่บอกนี่คนดังทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย
วันนี้นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับ
ก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเราก็สอบถามไปนะฮะจะได้ฟังความทั้งสองข้างนะ
นายอัจฉริยะบอกว่ารู้สึกเฉยกับการที่ลุงพลหรือว่าทนายสิทธาจะไปฟ้องนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของลุงพลป้าแตนเนี่ยมันมีหลักฐาน
ซึ่งทั้งลุงพลป้าแตนเคยให้สัมภาษณ์กับเสือไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นคนโด่งคนดัง
เพราะว่าลุงพลเนี่ยสถานะก็คือถูกสงสัยเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
อัจฉริยะมองว่าการที่ลุงพลกับป้าแตน มาฟ้องตนในครั้งนี้เนี่ย
เหมือนกับกำลังตกเป็นเครื่องมือของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
และมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ลุงพลกับป้าแตนจะได้ไปพบเจอกับทนายสิทธาจะต้องมีคนหนุนหลังให้ อันนี้นายอัจฉริยะบอกนะฮะแล้วก็บอกว่าอยากขอเตือนไปยังลุงพลกับป้าแตน ค่ะ
ว่าควรจะทำมาหากินเองได้แล้ว เพราะถ้าเกิดวันไหนไม่มีชื่อเสียงเนี่ย
เดี๋ยวจะลำบากชื่อเสียงมันอยู่กับเราได้ไม่นาน
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางนายอัจฉริยะนะครับที่เขาให้ข้อมูลกับเรา
ความจริงเราก็อยากจะสัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวอะแต่ว่าคุณอัจฉริยะบอกว่า
ขอบอกผ่านมาแค่นี้ก็พอก่อน เราไปถามลุงพลอีกทีนึง
ว่าเออเรื่องหนี้สินตกลงมันยังไงมันมีจริงไหมนะครับคือเนื้อหาใจความเนี่ย
คือลุงพลเนี่ยนายอัจฉริยะเนี่ยเขาไปไลฟ์เฟสประมาณว่าติดหนี้ติดสิน
มาทวงหนี้เนี่ยในช่วงวันที่ชมพู่หายตัว

ให้เขาไปเคลียร์กันเองกันแล้วกันระหว่างนายอัจฉริยะกับทางนายชัยพลวิพาเนี่ย
แต่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
บอกว่ายังไงเรื่องหนี้สินเนี่ยท่านไปฟังนะฮะ
กรณีที่มีบริษัทไฟแนนซ์แล้วก็ธกสมาทวงหนี้ที่บ้านเนี่ย อย่าง ท่านท่านผู้ใหญ่ท่านเนี้ยท่านพูดหลายหลาย
ฟังแล้วผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันฟังแล้วดูแปลกๆว่า ท่านพยายามที่จะเชื่อม เรื่องนี้เข้าไปกับกรณีที่หลานผมเสียชีวิตหรือไม่ ผมก็เลยไม่สบายใจก็
หมอปลาครับ ลุงลุงพลเคยได้พูดเรื่องเหล่านี้ผ่านสื่อมาบ้างหรือยังครับ ไม่ครับการทวงหนี้ไม่มีครับ
แต่ว่าถ้าว่าเป็น หนังสือที่ที่เขาส่งมาประจำเดือนมีครับ

มีมาถึงลูกค้าตลอดครับทุกปีแต่ช่วงนี้มันเป็นการช่วงพักหนี้ธกส.
และบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่ได้ทวงครับแต่เคยค้างเดือนหนึ่งสองเดือนเขาก็
รวบยอดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทำการจ่ายไปตามที่ทางบริษัทที่ไฟแนนซ์เขาเรียกมาครับ
ผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่ระดับนี้ควรจะรู้ว่าอันไหนควรไม่ควรครับ
เพราะว่าการที่จะกล่าวหาคนจะเป็นผมเองเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้แล้วมากมาย
ด้านกฎหมายผมก็ไม่ทราบ ผมก็ต้องอาศัยคนที่ ท่านมีประสบการณ์มีความรู้ด้านกฎหมาย
เพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาครับ ยังไม่ได้รับการติดต่อว่าจะมีการขอโทษนะครับ
ส่วนผมก็ได้บอกแล้วว่าถ้าคุณอัจฉริยะท่านถ้าท่านผู้มีพระคุณเนี่ย
ท่าน ยินดีที่จะขอโทษผ่านสื่อผมก็ ก็คงจะอภัยให้อะเนาะ
เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องอะไรกับ ท่านท่านผู้ใหญ่ท่านนี้
อืมนี่นะคะครับก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ
ก็ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้จะมีการฟ้องร้องเพื่อที่จะเรียกเงินเรียกทองอะไร
แค่อยากได้รับคำขอโทษเท่านั้นเองถ้าขอโทษก็จบก็จะถอนฟ้องนะคะ
ทนายสิทธาก็มีการโพสต์ผ่านเพจของตัวเองนะคะ
บอกว่าวันนี้มาฟ้องคดีที่สารอาญาเพื่อนทนายมาให้กำลังใจกันเพียบเลย
ก็มีทนายดังทั้งนั้นนะคะทนายรัชพลสิริสาคร
ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายรณรงค์แก้วเพชร
นี่ค่ะครับโอ้โหผนึกกำลังกันแบบนี้นะคะ
ก็เรื่องคดีน้องชมพู่นี่เราก็พยายามตามให้อยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ แต่ตำรวจยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรออกมา